อีกหนึ่งอคุณอ้ำพัชราภาค่ะ
เมื่อคืนนี้แฟนคลับเฮปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว

ก็คือเมื่อก่อนนี้ตอนที่เขาทะเลาะคุณพกจนเลิกไป
เขาเซ็ตไอจีเป็นไพรเวทหรือว่าส่วนตัว

ด้วยการที่คุณเอสุภาชัยให้สองหมื่นบาท

มีรูปหนึ่งคุณอ้ำนั่งอยู่ท้ายรถ

ซึ่งหวยออกวันที่สองนะคะ
เดี๋ยวนี่ถึงขั้นที่ต้องให้คุณอ้ำพัชรา

ไม่ใช่หรอกแฟนคลับก็เข้าไปแบบชี้แนะไงคะ

แล้วพี่อ้ำโพสต์มาเจอตัวเลขพอดี

แล้วก็ย้ำอีกทีค่ะเดือนนี้หวยออกวันที่สอง
พฤษภาคมนะคะพรุ่งนี้วันแรงงานวันหยุดค่ะ

ก็ติดตามผ่านหน้าจอไทยรัฐของเรานี่แหละนะคะ